ละครับคุณผู้ชมมาติดตามรายงานสด

ก็ได้ไปร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ในปฏิบัติการที่มีการสนที่กำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าไปตรวจพื้นที่เป้าหมาย ห้า จุดในจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งเป็นปฏิบัติการปราบปรามผู้มีอิทธิพลตามนโยบายของรัฐบาล
ติดตามได้จากคุณวิมลวันธรรมพักดีนะครับ
ซึ่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพื้นที่นะครับเชิญครับ
การเข้าตรวจค้นพื้นที่ ห้า จุดของกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดในวันนี้
สามารถควบคุมผู้ต้องหาได้รวมไปถึงยาเสพติดได้จำนวนหนึ่งค่ะ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเจ้าหน้าที่ปปสรวมไปถึงทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่
ต่อสู้อากาศยานรวมหนึ่งร้อยนายเข้าจู่โจมปฏิบัติการ
ตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย ห้า จุด ในพื้นที่ตำบลท่าอิฐ

เพื่อปราบปรามผู้มีอิทธิพลและยาเสพติด
ตามนโยบายปราบปรามผู้มีอิทธิพลของรัฐบาล
ในพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ส่วนกลางนั้นไม่สามารถเข้าไปดำเนินการเองได้ค่ะ
โดยตำรวจได้มีการนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านไม่มีเลขที่
ภายในชุมชนสุเหล่าใหญ่นะคะซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังมัสยิดท่าอิฐ
พร้อมกับมีการควบคุมตัวนายอารีคำทิมอายุ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งเพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำนนทบุรีเมื่อวันที่สองเมษายนปี สองพัน

รวมไปถึงควบคุมตัวนายอนุชาแสงหาดอายุ ยี่สิบแปด ปี
คดีเสพยาเสพติดเช่นเดียวกันซึ่งนายอนุชานั้นยอมรับสารภาพว่า
เสพยาเสพติดเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
และเป็นบุตรชายของหนึ่งในเป้าหมายที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดต้องการตัว

นอกจากนี้นะคะตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ยังสามารถควบคุมตัวนางสาวเมวิกาโรยบุญสงฆ์อายุ ยี่สิบห้า ปี

ขณะที่สามีก็คือนายชานุพงศ์แย้มสายอายุ ยี่สิบห้า ปี
รู้ตัวว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุมตัว
ก็มีการกระโดดออกด้านหลังบ้านหลบหนีการจับกลุ่มไปได้นะคะ
ซึ่งข้อมูลของตำรวจปราบปรามยาเสพติดนั้นพบว่า
นายชานุพงศ์เป็นหลานของนายประวิทย์บุตรพรม
นักโทษที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำบางขวาง
ซึ่งเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดรายใหญ่ในชุมชนท่าอิฐแห่งนี้นะคะ
ทางด้านของพลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์ผู้บังคับการ
ตำรวจปราบรามยาเสพติดสามบอกว่า
พื้นที่ที่ปปสรวมไปถึงปสเข้ามาตรวจค้นในวันนี้นั้น
เป็นชุมชนที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด
และประชาชนประชาชนร้องเรียนมาเข้าที่บชปสนะคะ
ซึ่งก็ยากต่อการเข้าปราบรามของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
เนื่องจากว่าเส้นทางนั้นมีความซับซ้อนค่ะ

ตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็จะเร่งปราบปราม
และกดดันผู้มีอิทธิพลอีกหลายพื้นที่
ที่ได้รับการร้องเรียนเพื่อให้เป็นเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ
การเข้าตรวจค้นของตำรวจปราบปรามยาเสพติด
รวมไปถึงทหารและปปสในวันนี้
นั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
ขณะเดียวกันก็มีข้อมูลที่มีการรายงานเข้ามาว่า
พื้นที่ตรงนี้นั้นมีความอ่อนไหว
เพราะฉะนั้นการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนั้น

วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากชุมชนสุเหร่าใหญ่ค่ะ